ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบหาสาเหตุการตายของปลากระเบน

น้ำทะเลในบริเวณดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม

สาเหตุก็คาดว่าฝนที่ตกลงมาได้ช้าล้างสารพิษที่อยู่ตามหน้าดิน
รวมถึงการแอบลักลอบปล่อยน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรม
ลงมาเจือปนในช่วงนี้ด้วย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
น้ำทะเลในบริเวณดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม
ยังคงมีสีดำออกน้ำตาลและมีกลิ่นเหม็น
ชาวประมงพื้นบ้านต่างเร่งออกวางอวนจับสัตว์ทะเล
ที่จะมีชุกชุมจากการหนีน้ำเสียในช่วงนี้
ประสาทเอี่ยมละอผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลบางแก้วบอกว่า
สถานการณ์วันนี้ถือว่าดีขึ้นจากวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืน
แต่ก็ยังพบว่าน้ำในบางพื้นที่ยังคงมีสีดำออกน้ำตาล

ส่วนน้ำทะเลบริเวณดังกล่าวเริ่มเน่าเสียมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายน
ทำให้สัตว์ทะเลจำนวนมากต้องหนีตายเข้ามาบริเวณที่น้ำสะอาด

ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ทำอาชีพประมงพื้นบ้าน
จึงออกไปดักอวนจับสัตว์ทะเลกันจำนวนมากในช่วงนี้
เพราะชาวบ้านรู้ดีว่าหลังจากนี้ไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้า

เพราะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมาเนี่ยน้ำจะเสียเนี่ยมันจะมีก้อนน้ำสีข้าวๆนะ
สีขาวเป็นก้อนๆอะ
ที่ทำให้ปลาตายนะจะเป็นก้อนๆแล้วเหม็น
แล้วมันก็จะมีน้ำดำจนสีแดงเลยทั่วๆรอบๆ

มันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีเลยเนี่ยทุกปีเลยก็จะเป็นอย่างนี้
เนี่ยพอเวลาน้ำเสียมาปั๊บ ก็จะทำอะไรกันไม่ได้ก็สามเดือนนะครับ
แล้วพอพอมาถึงเดือนมกรา
ปลายปลายเดือนมกรานะมันก็จะจะพอมีขึ้นมาใหม่
นายประสาทกล่าวอีกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เพราะช่วงหน้าฝนน้ำฝนก็จะชะล้างหน้าดิน
นำสารพิษต่างลงสู่ทะเล
รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมเองก็จะมีการลักลอบ
ปล่อยน้ำเสียเจือปนมากับน้ำฝนด้วย
จึงส่งผลให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงทุกปี
อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะมาช่วยเหลือหน่อย
ว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกปีจะต้องมาแก้ไขให้กับชาวบ้าน
ประมงพื้นบ้านหน่อย ช่วยหน่อย
ยังไม่มีการมาแก้ไขหรืออะไรเลยครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีอะอย่างเงี้ยไม่มีการมาแก้ไขเลย
ปัจจุบันพื้นที่ดอนหอยหลอดได้รับผลกระทบ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ ตำบล
คือตำบลบางแก้วบางเจ้าเกรงแหลมใหญ่และคลองโครน
พื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร

วันนี้ก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ

และเพื่อตรวจสอบการสะพรั่งของแพลงก์ต้อนพืชว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเปลี่ยน
สีและเน่าเสียหรือไม่ รวมถึงหาสาเหตุที่ปลากระเบนราหูขนาดใหญ่
ทยอยตายอย่างต่อเนื่องจำนวน สี่สิบสี่ ตัว และจะมีการ
ประชุมร่วมกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดถึงสาเหตุทั้งหมดในวันพรุ่งนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน